คือก่อนหน้านี้เกิดขึ้นในป่าสองสามที่ในพื้นที่ประเทศไทยดับไปหมดแล้วก็ทำให้เราเนี่ยค่อนข้างโล่งใจแต่มีหนึ่งจุด
เกิดขึ้นตั้งแต่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานับจนถึงวันนี้ค่ะยังดับไม่ได้เลยนะคะ
ก็คืออุทยานแห่งชาติทับลานในจังหวัดปราจีนบุรีสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างแล้ว สองพันสองร้อย ไร่
แล้วพอไฟป่ามันเกิดขึ้นสิ่งที่ตามมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมัวเนี่ย
ควันค่ะตอนนี้กระจายเต็มพื้นที่เขาและพอลมมันมาช่วงเนี้ย
มันก็พัดกลุ่มควันเข้ามาในตัวเมืองนะคะก็คือสามตำบลของอำเภอนาดี
ตำบลแก่งดินสอตำบลทุ่งโพตำบลบุพรามประชาชนเป็นหมื่นได้รับผลกระทบนะคะ
นายวิชัยพรลีแสงสุวรรณผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งปราจีนค่ะ
บอกว่าจัดส่งกำลังเจ้าหน้าที่หนึ่งร้อยนายแบ่งเป็นสองจุด
จุดแรกไปสกัดไฟป่าที่มาจากสวนห้อมได้จัดกำลังชุดเสือไฟโคราช
เจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าวังน้ำเขียว และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทับลานสนที่กำลังกันค่ะ
ทำแนวสกัดไฟจุดที่สองบนภูเขาภูสามงามหรือผาแดง
จุดนี้ก็ส่งเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่าปราจีนบุรีเจ้าหน้าที่จากสถานีควบคุมไฟป่าสระแก้ว
ร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานไปทำแนวสกัดไฟสองจุดนี้
คุณผู้ชมสงสารเจ้าหน้าที่มากค่ะได้เห็นที่เป็นควันแบบนี้
เขาไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยนะคะใช้คำว่าทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมง
และจะไม่กลับออกมาจนกว่าภารกิจจะเสร็จสิ้น
ให้กำลังใจกันหน่อยนะคะขณะที่บรรยากาศช่วงกลางคืนที่ผ่านมาค่ะ
ยังมีอยู่เลยไฟป่าเนี่ยมันยังลุกไหม้พื้นที่ทับลาน
ในตำบลบุพรามสองจุดเนื่องจากในพื้นที่ลมพัดแรง
เพิ่มความรุนแรงของไฟป่าเจ้าหน้าที่ทุกนายยังคงปฏิบัติหน้าที่
อย่างสุดความสามารถส่งกำลังใจเข้ามานะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่เองนะคะก็ต้องดูแลรักษาตัวเองด้วยนะคะ
จุดไหนที่มันเสี่ยงเกินไปก็ค่อยทำแล้วกัน
หรือส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ผ่านไลน์หน้าจอของไทยรัฐทีวีเป็นสื่อกลาง
ส่งต่อให้ก็ได้นะคะส่งไลน์มาพูดคุยกับเรา